ซุปตาตัวแม่คุณอ้ำพัชราภา
คนนี้เนี่ยนะไม่ว่าจะทำอะไรต้องเป็นเรื่องฮือฮาตลอดเลยนะคะ
คราวนี้คุณแม่ขอสวมบทเป็นสายลับจำเป็น
เดี๋ยวไปดูเทคนิคลีลาการปลอมตัวของแม่อ้ำหน่อยว่า
แฟนคลับเขาจะจำได้หรือเปล่า
ไม่คุณผู้ชมอยากจะไปเที่ยวงานวัดไงแม่อ้ำบอกงี้
แต่ว่าเพิ่มอรรถรสก็เลยขอปลอมตัวกันสักนิดนึง
ด้วยการใส่แมสปิดหน้าเอาไว้แล้วก็สวมแว่นตาด้วยค่ะ
หมวกแก๊ปไปอีกนะงานนี้ดูไปดูมา
คนจะจำไม่ได้เพราะว่าดูคล้ายกับคนป่วยซะมากกว่า เขาว่ากันอย่างนี้นะ
ก็เลยไม่ได้เห็นได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่คุณแม่เนี่ยดูน่ารักเหมือนกันนะ
ความติดดินอยากไปเที่ยวงานวัดไปปลาโป่งไปถ่ายชิงช้าสวรรค์
เล่นเกมล่ารางวัลอะไรแบบนี้ดูสนุกสนานเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าแฟนคลับหลายคนขณะที่เธอกำลังไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊ก
ก็มีบางคอมเมนต์บอกว่าจำเธอได้แล้วก็เจอในงานด้วย
ก็เลยรีบบอกแบบขำว่าห้ามเข้ามาทักเด็ดขาด
ทำไมอะ เดี๋ยวคนจำได้เดี๋ยวคนฮือ
ก็สไตล์สไตล์คุณแม่นี่แหละอยากจะไปทำตัวแบบชิล
ไปเที่ยวงานวัดปลาโป่งปลาเป้าเก็บรางวัลตุ๊กตากลับบ้านบ้าง
คือต้องบอกว่าเวลาของคุณแม่บ้าง
คือคุณอ้ำเนี่ยเขาเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติ
คือเวลาเห็นแบบชีไปไหนชีจะชอบกินอะไรที่แบบอยู่ข้างทาง
เอาจริงคุณจำได้ไหมปิดแมสแบบนี้จำได้ไหม?
คือถ้าดูแบบผ่านจำไม่ได้ใช่ไหมต้องแบบจ้องแบบต้องตั้งใจดูอย่างนี้
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะคะในการอำพรางตัวเอง